การดูแลโฆษณาในยุคทีวีดิจิทัลแบบนี้
ทำให้ สี่ องค์กรที่ประกอบธุรกิจทั้งด้านสื่อเอง
รวมทั้งการโฆษณาเองมีการรวมตัวกันเกิดขึ้น
เพื่อที่จะดูแลรวมทั้งยกระดับมาตรฐาน
ด้วยการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งนะคะ
ดูแลพนักงานอบรมพนักงาน
ให้ทำงานที่เกี่ยวกับเซ็นเซอร์ให้ได้มาตรฐานค่ะ นางสาวอ่อนอุสาลำเลียงพลนายกสมาคมโฆษณาแห่งประเทศไทยนะคะเปิดเผยบอกว่าในแต่ละปีมีภาพยนตร์โฆษณา หนึ่งหมื่นแปดพัน ชิ้นค่ะดังนั้นนะคะทางสมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิทัลประเทศไทยสมาพันธ์
สมาคมวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์ สภาวิชาชีพกิจการเผยแพร่และการกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและอีกหนึ่งสมาคมนะคะ สมาคมโทรทัศน์ระบบดิจิทัลประเทศไทย รวมถึงสถานีโทรทัศน์ช่องต่างๆค่ะ
ได้จับมือกันนะคะสรุปแนวทางการปรับปรุงกระบวนการ
การตรวจพิจารณาภาพยนตร์
หรือว่าเซ็นเซอร์โฆษณาทางโทรทัศน์
สอดรับกับยุคดิจิทัลค่ะ
ในจำนวนงานที่มากขึ้นใน ผู้ประกอบการ

ซึ่งเพิ่งประมูลกันมาก็สามปีแล้วล่ะค่ะ
ก็จะต้องมีตัวแทนของช่องดิจิทัล
ที่จะเข้ามาร่วมกันดูแลตรงนี้ด้วยนะคะ
แล้วก็ วัตถุประสงค์ของเรา
เราจะบอกว่าเราร่วมประชุมกันมา
วันนี้เนี่ย สเตตัสเป็นยังไงบ้างนะคะ

แล้วเราต้องการที่จะวางแผน
ในการทำงานต่อไปอย่างไรนะคะ

มีการจัดประชุมสัมมนาอบรม
และจัดพิมพ์หนังสือคู่มือแนวทางการ
ตรวจพิจารณาภาพยนตร์โฆษณา
เพื่อเสริมสร้างการกำกับดูแลตัวเองอยู่แล้ว

ก็คือการจัดตั้งคณะกรรมการกำกับนโยบาย
ด้านการตรวจพิจารณาเซ็นเซอร์โฆษณาทางโทรทัศน์
จากสถานีโทรทัศน์ต่างรวม สิบเอ็ด คน
เป็นการกำหนดนโยบายและระเบียบการปฏิบัติงานตลอด
จนพิจารณาตัดสินข้อขัดแย้งเชิงนโยบายค่ะ
ส่วนที่สองนะคะก็คือการจัดอบรมผู้แทนจากสถานีโทรทัศน์ดิจิทัลช่องต่างๆ
ให้มีความรู้ให้มีทักษะในการตรวจพิจารณา
เซ็นเซอร์ภาพยนตร์โฆษณา
เพื่อพิจารณาแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการตรวจพิจารณาภาพยนตร์โฆษณาต่อไปนะคะ
สถิติ สิบ ปีที่ผ่านมาค่ะ
มีผู้ร้องเรียนเกี่ยวกับการโฆษณาเพียงร้อยละ ศูนย์จุดศูนย์สอง เท่านั้น
สะท้อนให้เห็นถึงประสิทธิภาพและความเข้มงวดในการกำกับดูแลตนเองของสื่อค่ะ